ตลอดตลาด
ช่วงตลอดตลาดวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดของเรานะคะ
ไปดูว่าราคาผักวันนี้มีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่า
ได้ข่าวว่าผักชีแอบลงแล้วนะจ๊ะ
เริ่มกันที่ผักกัดขาวเลยวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ผักบุ้งจีนนะคะสิบสองบาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทยหนึ่งร้อยบาทต่อกิโลกรัมค่ะอันนี้ปรับลดลงมาแล้วนะคุณผู้ชม
แต่พริกจินดาแดงค่ะเพิ่มขึ้นเป็นกิโลกรัมละหกสิบห้าบาทจ้า
ต่อกันที่ราคาเนื้อสัตว์นะคะ
หมูเนื้อแดงค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทต่อฟองนะคะ
ราคาของเนื้อสัตว์ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะคุณผู้ชม
ส่วนราคาผักก็มีการทั้งปรับลดและก็เพิ่มขึ้นบ้างในบางส่วนนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันต่อว่าราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะจ๊ะ